โขนลิงจะคัดเลือกจากผู้ที่รูปร่างป้อมคล่องแคล่วว่องวัยมีท่ารำใกล้เคียงกับธรรมชาติของลิงซึ่งมีลักษณะเฉพาะดังนี้
ท่าหย่องยืนกลางขาย่อตัวลงขาซ้ายตั้งเหลี่ยมขาขวาหลบเหลี่ยมมือทั้งสองงอปลายนิ้วกลางข้างซ้ายจดข้อมือขวาหน้ามองทางซ้ายเอียงศีรษะขวา
วงลิงนิ้วชี้เหยียดตึงงอนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเรียงชิดติดกัน
นิ้วหัวแม่มืองอเข้าหาฝ่ามือ

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน